การโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความต่างค่ะ
และที่สำคัญก็คือเขียนว่า
เคสนี้เสือดำต้องไม่ตายฟรี
เริ่มกันที่ผู้จัดรุ่นใหญ่อย่างดุ๊กพานุเดชเลยนะคะ
ที่มีการลงภาพวาดของเสือดำ
ชื่อว่าถ้าไม่เบียดเบียนถ้ารู้จักละเว้นถ้ารู้จักพอ
เพื่อเป็นการสะท้อนเจตนารมณ์ว่าเหตุการณ์นี้
ส่งผลกระทบต่อสังคมเป็นอย่างมากเลย
เช่นเดียวกับอีกหนึ่งคนนะคะคือพี่ท็อปดารณีนุษย์
ท็อปก็ออกโรงเป็นแกนนำยื่นเรื่องถึงรองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติ

เพื่อแสดงความจำนงและก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์ป่าทุกคนค่ะ
ยังไม่หมดค่ะคุณผู้ชมนอกจากนี้ก็มีคุณพ่อสุดหล่อคุณพ่อป๋อนัทธวุฒินะคะ
รวมไปถึงหนึ่งนักแสดงหนุ่มอาร์ตพระสุทธิ์
ก็ขอเปิดใจผ่านทางบันเทิงไทยรัฐของเราบอกว่า
ส่วนตัวไม่เห็นด้วยเลยกับเหตุการณ์ในครั้งนี้
เพราะเชื่อมาตลอดว่าสัตว์ป่าก็คือหนึ่งชีวิต
มีหัวใจเหมือนกับมนุษย์ทุกคนค่ะ

ต่อให้เขาเป็นสัตว์เขาก็มีหนึ่งชีวิตเหมือนกัน
หรือเป็นการยิงเพื่อ เพื่อสะใจเหรอ?

ของกินในโลกมีเยอะหมูมาแมะกินหมดหรือเปล่า

จิตใต้สำนึกของคนเรามีคืออะไร
สัตว์บางสัตว์บางอย่างสัตว์บางชนิด
ที่น่าสงวนก็สงวนซะหน่อยดีกว่า

อย่างที่เราทราบกันดีว่าวงล็อกชื่อดังอย่าง

เพื่อเป็นการรวมพลแสดงทัศนคติ
เกี่ยวกับการทารุณกรรมสัตว์ป่าด้วยเช่นเดียวกันนะคะ

ที่ออกมาสะท้อนมุมมองถึงเหตุการณ์
เกิดขึ้นครั้งนี้ว่ามันเกินกว่าเหตุมาก

ทุกคนต้องบอกว่าเสือดำต้องไม่ตายฟรี
นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของคนในวงการบันเทิงนะคะ

คนทุกภาคส่วนในสังคมไทยของเรา

แล้วก็ลุกขึ้นมาให้การสนับสนุนความเหลื่อมล้ำ

ไม่น่าจะเกิดขึ้นในสังคมไทยนั่นเองนะคะ